อาจารย์ต้องบอกความหวังที่เรามีหลังจากนี้
เพราะเราดูสัดส่วนตัวเลขแล้วเอ๊ะจะไปหาที่ไหนหนอ
ถ้าเราดูสมัยก่อนนักเรียนแพทย์ใช้หน้ากากผ้านะฮะ
เขาจะใช้มัดถ้าเราดูสมัยก่อน

ตอนนี้ก็ทางโรงพยาบาลก็ทำเองบ้างแล้ว

ก็เป็นหน้ากากผ้าที่โรงพยาบาลทำเอง
ก็เป็นด้านสีเขียวก็คือตัวที่ติดกับจมูกนะครับ
ก็เป็นผ้าลินินธรรมดาเพื่อไม่ให้เกิดการระคายเคือง
แต่ว่ามีการประยุกต์ใช้ก็คือ

ก็คือตัวป้องกันการซึมผ่านของของเหลวนะครับ
แต่ถ้าข้างในเนี่ยชั้นที่สองก็จะมีฟองน้ำให้นุ่ม

แล้วก็ชั้นที่สามจะมีแผ่นผงคาร์บอน
ซึ่งตัวนี้เนี่ย ตัวนี้ยังเหลือเหลือเยอะเลยในตลาด ดำๆนะคะคุณผู้ชม
หลังจากวันนี้คนจะไปกว้านซื้อแล้วนะฮะ
ตัวนี้ก็จะเพิ่มในเรื่องของไฟฟ้าสถิต

ส่วนตัวสุดท้ายก็คือผ้าสีเขียวที่ป้องกันการระคายเคือง

ถ้าดูแล้วก็ตรงตามกฎกระทรวงอุตสาหกรรม
เขาบอกว่าตามคุณลักษณะที่ต้องการ
ไม่มีกลิ่นผิดปกติ

ที่เราเห็นตัวเลขต่างเนี่ยมันยังมีอีก